คือใครที่เป็นแบบนักท่องเที่ยวหรือว่า
อะไรอย่างเงี้ยก็มีกิจกรรมแล้วที่นี่

อย่างขนมไทย ปกติ ขนมไทยเหรอคะก็
ก็ทำบ้างนานๆทีเพราะว่าทำรายการอาหารก็จะทำบ้าง
แต่ว่าถ้าแบบชัวร์จริงอะไรอย่างนี้ก็ซื้อกินง่ายกว่า
แต่ว่าถ้าเกิดแบบทั่วไปอยู่บ้านอาจจะไม่ได้มีเวลาเยอะมากค่ะ

นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีความรู้

แล้วก็ได้มีกิจกรรมเวลามาที่สนามบิน

วันนี้ได้มีกิจกรรมดีๆแล้วนะคะ มีเกือบเดือนเลยก็

สนุกดีค่ะ เอา ดีวันนี้เอา เอาทีละเรื่องอะ ได้ มีการปรับความเข้าใจกับเจนนี่หรือยังคะหลังจากที่ เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงเรื่องนี้วุ้นแบบอยากให้จบแล้วอะค่ะ
ก็ไม่อยากแบบพูดอะไรมากแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรมั่วออกมาอีกเยอะมาก
ก็เลยวุ้นคิดว่าวันนั้นวุ้นพูดไปหมดแล้ว
สิ่งที่วุ้นแบบอยากจะพูดแล้วก็ วุ้นก็อยากให้มันจบจริงๆเพราะว่ามันก็ไม่ได้ดีกับทุกฝ่าย
สภาพจิตใจแต่ละคนก็คงไม่ได้โอเคเท่าไหร่กับข่าวแบบนี้
ก็คิดว่า อยากให้มันจบจ
พี่แอนบอกว่าเพื่อนสองคนกันปรับความเข้าใจกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็จ
จริงก็ต้องใช้เวลากันนะคะอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว
เราก็พูดกันทั้งคู่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลา
ทุกคนก็สามารถมีปัญหากันได้
คบกันมาตั้งนานมันก็อาจจะต้องมีเรื่องไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดกัน
เพราะฉะนั้นแบบถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้ก็เวลาก็ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น

แต่ว่าจะครบหรือเปล่าหรือไม่ครบวุ้นก็ไม่แน่ใจ
เพราะว่าจริงๆช่วงนี้วุ้นก็งานหนักมากแล้ว
ถ้าแบบเวลาตรงกันพอดีก็จะแวบไปเลยทันที

ตัวเองไหมคะว่าเออสักนานเท่าไรดีเออจะลองจะไปลองคุยกับเพื่อนเราคนนี้ดูนะจะปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวสิอันนี้
มันก็แบบต้องต้องต้องขอแบบเป็นระยะเวลาแล้วเป็นเรื่องที่แบบ ละเอียดอ่อนนิดนึงอะ
จริงวุ้นก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะเพราะพูดไปมันก็จะแนวแบบ
เดี๋ยวก็สามารถทำอะไรที่มันออกมากระทบกระเทือนอะไรได้อีก
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าวุ้นขอจบเรื่องนี้ดีกว่า
เพราะว่าตั้งแต่แรกเราก็รู้สึกว่ามันมันน่าจะเยอะเกินเกินจริงไปเยอะอะไร
หมายถึงคนนอกที่คิดกันนะ
แต่ว่า อะ ตอนนี้น่าจะหมดเวลาที่ทุกคนแบบมาสนใจเรื่องนี้แล้วอะ

เพราะฉะนั้นแบบก็วันนี้วุ้นต้องกลับมาทำงาน
กว่าวุ้นจะแบบผ่านจุดนั้นมาได้มัน

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจด้วย

ถามถึงลายสักนิดนึงคะ มีลาย เออ ไม่ได้ถาม
วุ้นเส้นจริงหรือเปล่าก่อน

แต่ว่าถามว่ารายละเอียดวุ้นวุ้นวุ้นวุ้นไม่

แต่แต่วุ้นมีโอกาสได้เห็นข้อความในไลน์ที่ลง มา แช ทไลน์มัน เป็นเชิง เหมือนแบบเราตัดพ้ออะไรอย่างเงี้ย

ไม่แย่เกินไปวุ้นก็จะอยู่นิ่งๆดีกว่าค่ะ
เพราะว่าคือตอนนี้ทุกอย่างแบบเท่าที่วุ้นรู้นะมัน
มันมีทั้งข่าวแบบเหมือนแต่งขึ้นมาอะไรหลายอย่าง
เพจอะไรต่างๆ ที่แบบว่ามันมันเกินจริงไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นแบบเราก็คิดว่าไอ้พวกลายหลุดเนี้ยมันมันทำได้อยู่แล้ว
มีคนไลน์หลุดเยอะแต่ว่าสำหรับวุ้นเนี่ย
ถ้าไม่ใช่เป็นข้อความที่แบบเราไปทำร้ายใครอะ
วุ้นคิดว่าวุ้นโอเคไม่ว่าอะไรก็ตาม
คือเราเรายอมรับว่าที่ผ่านมาเราก็มีแบบ เออเหนื่อย

จริงมันก็เป็นการแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ

มันก็จะต้องมีคนทั้งไม่ชอบทั้งคนชอบอะไรแบบนี้
แต่อันนี้มันก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบ

บางคนไม่ได้รู้ความจริงเยอะ
ไปคิดเยอะอะไรเงี้ย มีข้อความไหนที่เราอ่านแล้วเรารู้สึกแบบมันแย่มากมากมาก
ก็พยายามไม่ไม่พยายามไม่จำอะค่ะตอนเนี้ย
เพราะว่าบางทีมันก็มันก็แรงมาก
แล้วก็ไป เราจะทำอะไรไม่ได้เลย
เพราะว่าเพราะว่าเราต้องข้ามจุดนั้นให้ได้
ให้กำลังใจตัวเองยังไงคุณช่วงที่ผ่านมา คุณคื
ดีที่วุ้นมีมีแบบใช้เวลาทำงานเยอะ
มีธุรกิจที่จะต้องทำวุ้นก็เลื่อนมาแล้ว

แล้วก็มีเพื่อนที่แบบทุกคนอยู่ข้างวุ้นตลอดเลย
แบบเพื่อนวุ้นทุกคนก็ยังอยู่เหมือนเดิม

เออมันก็บางทีจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ขนาดนี้

เป็นเดือนเลยอะ คุณเลยรู้สึกว่า
ถ้าถ้าต่อให้วุ้นขอให้จบแล้วถ้ามันไม่จบวุ้น
ก็ยังพูดคำเดิมค่ะว่าคุณก็ไม่มี
อะไรจะพูดแล้ว วุ้นก็อยากแบบมีชีวิตที่
เรา ไม่คิดว่ามันมันจะ
เกิด ให้คนให้ความสนใจเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

น้องอูคิดว่าทุกฝ่ายก็คงได้กำลังใจหมด กำลัง
อ๋อก็มีค่ะแต่จริงๆมันก็เป็นงานที่แบบ
ร็วๆนี้หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นงานที่ติดต่อมาสักพัก
เพราะฉะนั้นแบบก็คง
คงไม่ได้มีอะไรเราก็อยากจะทำงานต่อไป
คือเราก็อยากใช้ชีวิตของเราเหมือนเดิม

เพราะว่าจริงผมรู้ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว อารมณ์ ค่ะ ลงภาพว่าเรากระชากอารมณ์ เออเรา กระชากอารมณ์เลย

คนไหนคะ เขาล่าสุดไงคนจับ สังเกตว่าอ่า แต่ทนาย

หมดแหละแบบคือคือจริงๆอาทิตย์ที่ผ่านมามันก็ถือว่าแบบ
มีเพื่อนมาผัดเวรกันกินข้าวผัดเวร
มาแบบให้กำลังใจดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ ดีค่ะอย่าง อย่างคนไปสังเกตว่าเขาก็มีรูปร่วมเฟรมกันบ่อยขึ้น แล้วเขาลงรูปบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หรอ มี
ก็ถามแล้วก็ไม่มีอะไรเราก็บริสุทธิ์ใจ
เราไม่คิดว่าเฮ้ยลงมันไม่ใช่รูปคู่หรืออะไรอะไรอย่างนี้
ข้าวปกติ คน แซวหนักมาก ก็มีคน มาแซวว่าเปิดตัว

แอบตกใจไหมเพราะว่าเออเปิดตัวเป็นฟงเป็นแฟ

แต่ว่ามันก็คง ตูนก็คงใช้ชีวิต

วุ้นอยู่ตรงไหนแล้วสบายใจวุ้นก็อยู่

แล้วถ้าแบบทุกคนตอนนี้เข้ามาเป็นเพื่อน
เป็นพี่เป็นแบบ

ถ้าวุ้นคุยแล้ว happy วุ้นก็วุ้นก็คุย เขามีทีท่ามาจีบเราไหมคะ น้อง
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย อันนี้ต้องไปถามเพื่อน ดูเหมือน เพื่อนๆ เขาจะเชียร์ ดูเหมือนเพื่อนๆเขาจะเชียร์หรือว่า นี่คือ วิธีการ เดินหน้า

เราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเรายังไม่ได้แบบก็คือยังยืนยันว่าว่า
เรายังเหมือนเดิมอยู่ ไม่ได้มีอะไร วุ้นคะพอพอคอมเมนต์แบบ grand opening หลายคนก็เข้าใจผิดไปแล้วว่าเอ้ยเปิดตัว คบกันอย่าง เงี้ยเราอยากจะบอกอะไรไหมคะกับคน เอ อ

เพราะฉะนั้นแบบก็แล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละคน

ไม่เลยค่ะ วุ้นบอกแล้วว่าถ้าวุ้นแบบตัดสินใจคบใครจริง
ต้องแน่ใจจริง ๆ ว่าแบบ เฮ้ยคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ถ้าเกิด
อย่าไปพูดถึงเขาเลยค่ะ เขาเขาอาจจะแบบแค่แบบพี่น้องก็ได้
เราก็ไม่รู้เราก็ขอใช้เวลาไปเรื่อยๆไม่รีบ โอเคนะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง